ท่านผู้ชมครับเราไปที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแถวสะพานพระรามแปดอีกครั้งนะครับ
คุณชมพู่สรรพัฒน์จะลองเปรียบเทียบเรื่องของไฟเรื่องของภาพถ่ายเรื่องของเวลา
เดี๋ยวดูนักขณะตรงนี้หน่อยในเวลาช่วงตรงนี้ใกล้กับเวลาที่คุณกติกเขาบอกว่าเนี่ยถ่ายรูปกับคุณแตงโม

คุณผู้ชมคะไทยรัฐทีวียังคงลงพื้นที่พิสูจน์กับอีกหนึ่งข้อกังขา
ปมปริศนาที่หลายคนยังคงสงสัยเกี่ยวกับการถ่ายภาพในคืนวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ของกลุ่มแตงโม แล้วก็กระติกรวมทั้งกลุ่มเพื่อนบนเรือสปีดโบ๊ทดังกล่าว ในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
และนี่คือเวลาในขณะนี้นะคะ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่นาทีซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะมาพิสูจน์ จะเห็นได้ว่าด้านหลังยังคงเป็นสะพานพระรามแปดที่ยังมีไฟปิดอยู่นะคะไฟที่หมายถึงนี่คือหมายถึงไฟสลิงที่อยู่บริเวณสะพานพระรามแปดยังคงเปิดแค่ในส่วนของไฟหัวสะพานแล้วก็ไฟถนนแต่ไฟสปอตไลท์
ลิงหรือว่าไฟสีทองนั้นปิดแล้วและก็ก่อนหน้านี้มีการแชร์ภาพของกระติกนะคะที่มีการถ่ายโดยแตงโมนิดาซึ่งก็เป็นภาพที่ถือว่าวิวด้านหลังเนี่ยยังเป็นไฟแสงสีทองสลิงเดี๋ยววันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพิสูจน์ถ่ายภาพกันอีกรอบหนึ่งในเวลาใกล้เคียงกับเวลาภาพที่กระติกระบุไว้กระติกบอกว่าถ่ายภาพจุดนี้ที่บริเวณด้านหน้าหัวเรือนะคะบริเวณด้านหน้าหัวเรือในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีและ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีแต่วันนี้เดี๋ยวไทยรัฐทีวี
เป็นภาพใกล้เคียงกับในส่วนของผู้จัดการส่วนตัวหรือว่ากระติกได้ถ่ายภาพในคืนดังกล่าวที่บริเวณด้านหน้าเรือนะคะ
ซึ่ง จะเห็นได้ว่าแสงไฟที่บริเวณด้านหลังหรือว่าไฟสีทองถูกปิดแล้วก็มืดไปแล้วนะคะ
นี่คือภาพที่ได้จากการถ่ายในเวลาจริงในเวลาขณะนี้ซึ่งใกล้เคียงกับเวลาภาพที่กระติกมีการระบุไว้ว่าถ่ายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีและ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีนะคะ
นี่ก็คือเป็นการลงพื้นที่พิสูจน์จริงเพื่อถ่ายบริเวณด้านหน้าสะพานพระรามแปดกลางแม่น้ำเจ้าพระยาบนเรือโคบอล
ซึ่งเป็นเรือ ลักษณะเดียวกันใกล้เคียงกับเรือที่กลุ่มเพื่อนแตงโมมีการลงมาในวันที่เกิดเหตุนะคะ
ปรากฏว่าภาพด้านหลังสลิงสีทองดังกล่าวนี้ปิดมืดสนิทแล้ว
นี่ก็คือเป็นการพิสูจน์ในพื้นที่จริง

กลางแม่น้ำเจ้าพญาแล้วก็บนเรือโคบอลแห่งนี้ด้วยนะคะ

แต่ให้คุณผู้ชมได้ติดตัดสินจากภาพที่มีการบันทึก
ตามเวลาจริงที่เกิดขึ้นในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที
โดยการบันทึกภาพจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ คุณชมพู่สรันพัฒน์ครับ สิ่งต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าข้อมูลทางคดีตำรวจก็คงจะได้ไปตรวจสอบนั่นแหละ ค่ะใช่ค่ะส่วนประเด็นที่ชาวเน็ตสงสัยอะไรต่างๆเราก็พยายามที่จะพิสูจน์หรือว่าทดสอบให้คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะ ครับ ใช่แล้วฮะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือของแต่ละคนเนี่ยทั้งห้าคนหรือคุณแตงโมด้วยเจ้าหน้าที่นำไปตรวจสอบ